โดนเข้าเต็มเต็มครับ โอ้ต้องยุติการชกเลยครับ โดนบริเวณที่
ท้องน้อยครับ ด้วยแข้งซ้ายครับของแมนยู
นี่แหละครับใครน็อกใครครับ

เดี๋ยวต้องดูว่าโดนตรงไหนครับ

จังหวะครึ่งแข้งครึ่งเข่าเลยครับ

เหมือนว่าจะยังไม่ได้เกร็งหน้าท้องดีนะครับ
ดูครับศอกซ้ายศอกขวาครับโอ้ ย

ซัดเข้าไปครับโอ้ย
น่าจะโดนบริเวณซี่โครงครับ

ซี่โครงซี่สุดท้ายพอดีครับ

บริเวณสีข้างทางด้านขวาครับ